ไปดูต่อไปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
เพจเส้นได้เขานำเรื่องราวนี้มาโพสต์เอาไว้ค่ะ
ดเนี่ยนะคะเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่เงิน
ตัวเขาเนี่ยอาศัยอยู่กับป้านิตสองคนเท่านั้นอยู่ในบ้านพัก
ดูแลป้านิตภรรยาที่ป่วยด้วยโรคลุมเล้าหลายโรค
ดิฉันเข้าไปดูเรื่องราวในเพจนี้เหมือนกัน
เรื่องราวของลุงแอดเหมือนกันทั้งสองท่านนี้ไม่ได้ออกไปไหนจากบ้านเลยนะคะ
ก็เลยคาดว่าอาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่า
กรกฎาคมที่ผ่านมาลุงแอดบอกว่าป้านิตเริ่มมีอาการป่วยคล้ายอาการของโรคโควิด
อาการแย่ลงเรื่อยๆระหว่างขอความช่วยเหลือ
ป้านิตดันเกิดประสบอุบัติเหตุตกเตียงอีก
กระทั่งมีหน่วยงานมาช่วยให้ป้านิตตรวจหาเชื้อ
แล้วทราบว่าติดเชื้อในวันที่สามสิบกรกฎาคม
มีอาการ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะและ สามสิบ รู้ว่าติดเชื้อ
กลางดึกวันเดียวกันปรากฏว่าอาการเนี่ยเริ่มซุดลง
จนเช้าวันรุ่งขึ้นป้านิตเสียชีวิตลงในที่สุดนะคะ
ตอนที่เพจเส้นได้เขาเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะไปจัดการศพของป้านิตเนี่ย
ลุงแอดกลับตัดเพาะต่อความโชคร้ายในชีวิต
ที่ต้องสูญเสียคู่ทุกข์คู่ยากไปค่ะ
ฟังแล้วเศร้าใจจริงค่ะ
จัดพิธีศพป้านิตอย่างเรียบง่ายหน้าบ้าน

ลุงแอดจุดธูปไหว้ศาลพระภูมิสวดลาตามพิธีกรรม
ประโยคสุดท้ายที่ลุงสั่งลากับผู้หญิงอันเป็นที่รักครั้งสุดท้ายก็คือ

ตามกลิ่นทูบตามแสงสว่างตามเสียงสวรรค์ไปนะ ครับ
นี่คือเสียงที่บอกกับคู่ชีวิตครั้งสุดท้าย
ความทรมานใจของญาติพี่น้องที่มีญาติเสียชีวิตจากโควิดในช่วงนี้คือ
ไม่สามารถจะไปร่วมงานศพได้
ไม่สามารถที่จะไปเห็นหน้าก่อนที่จะเข้าเมนได้เลย

ในช่วงที่เสียชีวิตไม่มีโอกาสได้ร่ำลา
คือปกติแล้วบางทีผู้เสียชีวิตคุณหมอเขาจะบอกว่า

อันนี้คือเนี่ยฮะมันเป็นความทรมานใจของคนในครอบครัวที่ต้องเสียความรักไปกับ